ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเนี่ย
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
มีคุณยายวัย๑๐๘๐ปีคนนึงค่ะ

แล้วปรากฏว่าเกิดลื่น
ศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตคาห้องน้ำเลยค่ะ

ในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็ได้รับแจ้งมาแล้วก็รีบเข้าไปตรวจสอบ
พบร่างของนางสาวอำนวยเนธสว่างวัยแปดสิบปี

ศีรษะกระแทกกับพื้นอย่างแรง
ตรวจสอบดูแล้วก็ไม่พบร่องรอยการรื้อค้น

บันทึกภาพสถานที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน

เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลแหลมชะบัง

หลังจากนั้นก็จะให้ญาติเดินทางเข้ามาติดต่อขอรับศพ
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนา